สวัสดีครับ ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์คุณเชาเชาค่ะ
กลับมาก่อติดบรรยากาศตรงแยก ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์คุณเชาเชาคะ
ได้ยินไหมคะ ครับคุณสิริวัลสวัสดีฮะ
ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดง
ยินมดดำไหม ค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์ตรงแยกดินแดงนะคะ
แล้วก็กระชับพื้นที่นะคะก็มีความสงบอยู่พักหนึ่งนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะณตอนนี้นะคะเวลาสิบแปดนาฬิกา
แดงค่ะตรงบริเวณหน้าแฟลตนะคะที่เราเห็นในภาพณตอนนี้นะคะจะมีการ
รวมกลุ่มกันของมวลชนนะคะเป็นกลุ่มจักรยาน
เป็นระยะระยะค่ะขณะที่ทางฝั่งตำรวจนะคะก็มีการ ยิงแก๊สน้ำตาเพื่อที่จะสกัด
ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้ถอยร่นแนวออกไปให้ห่างจากที่
ตำรวจได้ทิ้งระยะพื้นที่เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ไว้ค่ะ
คุณมดดำคุณรถเมย์คุณเช้าเช้าคะ สถานการณ์ความตึงเครียดขนาดไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เนี่ยกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะคุณเช้าเช้าเออคุณมดดำค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ตำรวจได้มีการใช้ ฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้
แน่นอนตอนแรกสงบกันไปแล้วช่วงหนึ่งที่มีการแยกย้ายกันไปแล้วก่อน
เคารพทงชาติตอนนั้นก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตอนนี้กลุ่มส่วน
ค่ะตอนแรก ค่ะตอนแรกก็สงบไปแล้วนะคะ
เพื่อให้รถตู้ของตำรวจได้ขยับแนวเข้าไปนะคะ
ตอนนั้นตอนช่วงนั้นเนี่ยบรรยากาศสงบแล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าบริเวณหน้าแฟลตก็มีการรวมกลุ่มกัน
ภาพที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็มีกลุ่มควันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
คุณมดดำคุณรถเมย์คุณเช้าค่ะ
แล้วก็มีละอองของแก๊สน้ำตา ลอยตีกลับมาตรงบริเวณแยกดินแดงค่ะ
อืม แน่นอนได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมเขา
จุดมุ่งหมายเขาจะเดินทางไปที่บ้านพักของนายกอยู่ยังเหมือนเดิมไหมฮะ

วัตถุประสงค์เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปที่บ้านนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะ
ก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่แกนนำหลักมีการประกาศ แยกย้าย ยุติการชุมนุมนะคะ
ก็จะมีการมารวมกลุ่มกันบริเวณตรงแยกดินแดงนะคะ
แล้วก็มีการ อ่าปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างทางกลุ่มมวลชนแล้วก็กลุ่มตำรวจนะคะ

ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับการเดินทางไปบ้านพักนายกแล้ว
แต่อันนี้คือหลังจากที่กลุ่มทะลุฟ้าได้ยุติการชุมนุม
ตั้งแต่ตรงสี่แยกราชประสงค์แล้วถูกต้องไหมครับ
อันนี้คือหลังจากนั้น อืม
ตอนนี้เสียงเสียง ประทัดก็ดังขึ้นเรื่อยแล้วค่ะคุณมดดำ

ตำรวจก็มีการยิงแก๊สน้ำตาสวนไป
แต่ว่าทางตำรวจก็มีการประกาศให้สื่อมวลชนนะคะว่า
หากไม่มีหน้ากากที่จะกันแก๊สน้ำตานะคะ

เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยควันแก๊สน้ำตามันได้ลอยตีมา
กับทางฝั่งของสื่อมวลชนนะคะ
แก๊สน้ำตาจุดที่ตำรวจเขายิงมานี่สังเกตว่ายิงมาจากบนทางด่วนถูกต้องไหมครับ
แก๊สน้ำตาอยู่ตรงใต้ทางด่วนค่ะคุณมดดำค่ะ

ก็จะมีตำรวจเนี่ยตั้งแนวอยู่บริเวณใต้เสาของทางด่วนค่ะ
แต่ว่าถนนข้างหน้าตรงใต้ทางด่วนตรงแยกดินแดงเนี่ย
รถยนต์ก็ยังสัญจรได้ตามปกตินะคะคุณมดดำ
ตอนนี้มีจำนวนผู้คนอยู่ตรงนั้นเยอะไหมคะคุณสิริวัล
เท่าที่เห็นด้วยตาณขณะนี้นะคะ
คุณรถเมย์ก็มีการรวมกลุ่มกันหลายคนเลยค่ะ
คุณรถเมย์เขาก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นจักรยานนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มกันยืนอยู่แนวหลังตรงที่เห็น
ที่เราเห็นสัญลักษณ์ไฟสีน้ำเงินนะคะ
ตรงนั้นจะเป็นป้ายรถเมย์แล้วก็จะมีไฟสีแดงสีน้ำเงินอยู่
แล้วก็จะมีจักรยานยนต์บางคันเนี่ยค่ะขับวนเข้ามาแนวด้านหน้าค่ะ